คุณผู้ชมคะเมื่อวานนี้เราก็เตือนเรื่องเกี่ยวกับสภาพอากาศ
เกี่ยวกับพายุฤดูร้อนว่าจะเกิดขึ้นหลายพื้นที่

นี่จะถามคุณสืบสกุลบ้านคุณอยู่เขตดอนเมือง

ทำไมฝนตกแรงขนาดนี้ฟ้าผ่าเปรี้ยงคุณ
แล้วมันดังมากแล้วลมแรงมากเลยนะฮะ

ไม่เคยกลัวว่าฝนตกมันไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้

แต่ว่าบ้านคุณแข็งแรงปลอดภัยดีไม่มีชิ้นส่วนอะไรล่วงลงมาถูกไหม?
แต่ทีนี้มาไถพวกทวิตหรือว่าไถเฟซดู
เขาบอกโอ้โหดอนเมืองสนามบินเนี่ยพังไปแล้วโดนถล่มไปแล้ว
อาคารในสนามบินดอนเมืองพังเลยค่ะ

คุณผู้ชมคะเนี่ยคือเห็นสภาพแบบนี้มันหวาดเสียวเหลือเกินนะคะ
นี่คนที่อยู่ภายในสนามบินดอนเมืองเขาถ่ายไว้ได้
บอกโหอันนี้เรื่องจริงนะไม่ใช่เรื่องล้อเล่นนะ
เพราะว่าอาคารภายในสนามบินถล่ม
ใช่หลังคาเอ่ยกำแพงอาคารมันพังถล่มลงมา
นี่ค่ะมันเกิดช่วงเย็นแล้วอาคารนี้นะ
ต้องบอกก่อนว่ายังไม่ได้เปิดใช้บริการ
จริงอาคารนี้เขาสร้างไว้สำหรับที่จะรองรับนักท่องเที่ยวแบบกรุ๊ปทัวร์
อยู่ที่อาคารผู้โดยสารระหว่างประเทศอาคารหนึ่ง

มันก็เลยยังไม่ได้เปิดใช้แล้วคุณผู้ชมดูสภาพสิ
ขวามือเนี่ยคือเสร็จเรียบร้อยแล้วนะสร้างเสร็จแล้วแต่ยังไม่ได้เปิดใช้
ส่วนภาพซ้ายมือคือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานตอนเย็นนะคะ

กำแพงพังถล่มเศษปูนกระจัดกระจายแบบนี้
แล้วก็เพดานก็พังเสียหาย
ซึ่งด้วยความที่อาคารนี้ยังไม่ได้เปิดใช้บริการ
ก็เลยทำให้ไม่มีใครเนี่ยได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์นี้ ครับ
ก็ถามว่าอาคารนี้จริงสร้างเสร็จตั้งแต่สามสิบมิถุนาปีหกสาม
แล้วช่วงนั้นก็เจอโควิดพอดี
ใช้งบในการสร้างเนี่ยเป็น สองร้อย ล้านเลยเหมือนกันนะคะ โอ้โห

แล้วที่มันพังถล่มลงมาเนี่ยจากการตรวจสอบคือฝนคงตกหนักอะค่ะ
แล้วตัวโครงสร้างที่รับน้ำฝนเนี่ยมันเกิดการบิดตัว
แล้วไปกดทับกำแพงทำให้กำแพงอีกด้านมาถล่ม
ทีนี้เขาปิดพื้นที่แล้วนะไม่ได้มีผลกระทบอะค่ะ
จริงมันมีตั้งหลายคลิปนะที่เขาถ่ายกันไว้ได้นะครับ
โอ้โหน่ากลัวเหลือเกินว่าทำไมมันถล่มลงมาแบบนี้ครับ
คือเมื่อวานต้องบอกไว้ก่อนว่าเวลาสักห้าโมงเย็นเนี่ย
โอ้โหฝนตกหนักมากโดยเฉพาะหลักสี่ดอนเมืองบางเขนสายไหมนะฮะ
แล้วก็ที่สำคัญที่สุดแถวท่าอากาศยานดอนเมืองแบบนี้นะครับ
แล้วก็ทำให้เที่ยวบินต้องล่าช้านะคุณนะเกินสองชั่วโมง
ผู้โดยสารคุณบางคนจะขึ้นเครื่องอยู่แล้ว
ก็ใจตุ้มต่อมเพราะเห็นฝนตกหนักมาแบบนี้นะฮะ
เครื่องบางเครื่องต้องลงลงไม่ได้อีกนะครับ
ก็ต้องล่าช้ากันไปนะฮะและที่สำคัญอย่างที่บอกไป
อาคารตรงนี้มันถล่มลงมา

เขาจะหมดประกันคือ๒๙มิถุนาปีหกห้า

ใช่ฮะแต่ทีนี้มีคำถามว่าโอ้โห

ยังรองรับฝนที่ตกลงมาหนักแบบนี้ไม่ได้

แล้วถ้าเปิดใช้อีกหน่อยมันจะอันตรายไหม
และส่วนอื่นของสนามบินดอนเมืองอันตรายหรือไม่

ค่ะนี่คือขนาดขนาดยังไม่มีคนไปใช้
ยังไม่มีน้ำหนักคนนะแค่เจอฝนเจอแบบนี้
แล้วถ้าเกิดมีน้ำหนักคนไปด้วยล่ะแล้วฝนมาอีกอะ
ครับเรื่องนี้กรรมการผู้มนวยการใหญ่
บริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชนนะฮะ
นายนิตินัยสิริสมรรถการนะฮะ
ได้โพสต์ผ่านเฟซบุ๊ก
ถึงเหตุพายุถล่มช่วงเย็นเมื่อวานนี้นะครับ
ที่ให้บริการรองรับผู้โดยสารกรุ๊ปทัวร์
ที่ตั้งอยู่ทิศเหนือของอาคารผู้โดยสาร
ระหว่างประเทศอาคารหนึ่งท่าอากาศยานดอนเมืองเนี่ย

ทำให้ผนังอาคารบางส่วนพังลงมา
สร้างแล้วเสร็จมา๑ปีกว่า
ยังไม่เปิดใช้งานเพราะสถานการณ์โควิด สิบเก้า
และเมื่อวานตอนเย็นฝนตกหนัก
รางระบายน้ำรับปริมาณน้ำฝนที่ตกหนักไม่ไหว
ทำให้กดผนังและทำให้ผนังพังถล่มลงมาบางส่วน
แต่โครงสร้างหลักไม่ได้รับผลกระทบกระเทือน
และไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บแต่อย่างใดครับ

ไปถึงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม

บอกว่าได้แต่งตั้งนายกิรติกิจมณวัฒน์
รองกรรมการผู้มนวยการใหญ่สายงานวิศวกรรม

เป็นประธานในการสอบสวนข้อเท็จจริงเรื่องนี้
ว่าสาเหตุที่ทำให้ผนังอาคารถล่มเกิดจากอะไร
ซึ่งกรอบระยะเวลาในการสอบสวนตามระเบียบ
จะไม่เกินระยะเวลาสามสิบวัน
ดังนั้นขอให้ทุกท่านนั้นรอผลการสอบสวน
สรุปข้อเท็จจริงให้ออกมาก่อนนะครับ
ล่าสุดทีมข่าวของเรารอไม่ไหวแล้วฮะ
ไปดูความคืบหน้าของอาคารที่เสียหายตรงนี้นะฮะ
พบว่าตอนนี้เจ้าหน้าที่ได้เก็บกวาดพื้นที่
เคลียร์ความเสียหายไปบางส่วนแล้วนะครับ
กำลังตัดโครงเหล็กที่มันห้อยลงมาออกไปก่อน
เพื่อไม่ให้มันหล่นลงมาเป็นอันตรายอีก

ห้ามไม่ให้ผู้ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเข้าใกล้เด็ดขาด

บริษัทท่ากาศยานไทยจำกัดมหาชนสายปฏิบัติการ
นาวาอากาศโทรณกรเฉลิมแสนยากร
ซึ่งอยู่ในตำแหน่งรักษาการแทนผู้มนวยการด้วยนะครับ
เปิดเผยว่าเพราะฝนตกหนัก
ทำให้ปริมาณน้ำฝนมันมากถึงห้ามิลลิเมตรต่อนาที
ซึ่งปกติมันอยู่ที่สามมิลลิเมตรต่อนาที
ทำให้รางรับน้ำตรงหลังคารับน้ำไม่ไหว
พังถล่มลงมาดันกำแพงบางส่วนพังเสียหาย
ทำให้ผนังหลังคาบางส่วนเสียหายนะครับ
แต่ไม่มีผลกระทบต่อโครงสร้างหลัก
ซึ่งอาคารดังกล่าวสร้างเสร็จเดือนมิถุนายนปีหกสาม
ส่งมอบแล้วและยังอยู่ในประกันอย่างที่บอกนะฮะ
อยู่ในประกันก็อาจจะซ่อมแซมได้ฟรีนะฮะ
แต่ว่ามันต้องเพิ่มเติมแล้วนะคุณนะ
เพิ่มเติมรางน้ำเพื่อให้รองรับปริมาณน้ำฝน
ที่มันอาจจะตกหนักมากกว่าเมื่อวานนี้ ก็คือ

ถ้าเกิดว่ามากกว่าห้ามิลลิเมตรต่อนาทีก็ต้องรองรับได้ด้วยใช่ไหม

ส่วนอาคารผู้โดยสารหลักนะฮะยังคงใช้งานได้ตามปกตินะฮะ
เพราะผนังอาคารที่พังถล่มเป็นคนละส่วน
กับอาคารผู้โดยสารที่เปิดใช้อยู่นะฮะ
แต่เห็นภาพนี้คุณมันก็หวั่นไปถึงอาคารผู้โดยสาร
หรืออาคารอื่นด้วยอะ เออนี่ผมดูข่าวนี้ผมยังหวั่นเลยเอ๊ะบ้านผมมีอะไรที่แบบ ใช่ค่ะ
มัน ไม่แข็งแรงเลยหรือเปล่า แต่เมื่อวานมันตกหนักจริงคุณในพื้นที่เนี่ย ไม่แข็งแรงใช่ไหม เออ
แล้วเขามีการแชร์ภาพของในพื้นที่หลักสี่ดอนเมืองกันเยอะเลยนะลมเนี่ยพัดกระโชกแรงเลยนะฮะ
ค่ะบ้านคุณผู้ชมเป็นยังไงบ้างอะคะเมื่อวานนี้ช่วงเย็นๆเนี่ยเจอฝนเจอพายุฤดูร้อนอะไรหรือเปล่า